ทางด้านของกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุทยานประวัติศาสตร์
รวมทั้งโบราณสถานทุกแห่งนะครับ
ขณะที่ทางด้านของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
มีประชาชนนะครับเดินทางเข้าไปชม
พระมหาพิชัยราชลดราชรสที่ใช้ในพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพอย่างไม่ขาดสายครับ
หลังจากที่กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศ
ดการเก็บค่าธรรมเนียมการเข้าชม
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุทยานประวัติศาสตร์
และโบราณสถานทุกแห่งทั่วประเทศ

เพื่อถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร

เดินทางเข้าเยี่ยมชมพระมหาพิชัยราชลศ
ราชรสที่ใช้ในพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพณโรงราชรส
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่ตั้งใจเดินทาง
มาร่วมลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่

มหาภูมิพลอดุลยเดช

เป็นราชรสที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช

ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด

สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก

ณพระเมนมาตรขอไปครับณพระเมรุมาตรท้องสนามหลวง

โดยล่าสุดพระมหาพิชัยราชรสได้ใช้ทรงพระโกศพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี
ในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ทั้งนี้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เปิดให้บริการระหว่างวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยจะปิดบริการวันจันทร์ วันอังคาร และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ